ปกติเรามักจะคุ้นหูกับคำที่บอกว่าสืบจากศพ
คือจากศพก็จะนำไปสู่การพิสูจน์ทราบสาเหตุการตายต่าง
แต่ว่าคดีที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวใหญ่หน้าหนึ่งนะครับคุณผู้ชม

บางคนบอกว่านี่คือการสืบจากวิญญาณอาจจะมีส่วนช่วยด้วย
เพราะตามข่าวบอกว่าวิญญาณของนักธุรกิจรายนี้
ซึ่งเสียชีวิตไปมาเข้าสิงพนักงานในคาซิโน
ซึ่งอยู่ในกัมพูชาบอกว่าตัวเองนั้นถูกฆ่า

ก็พอไปตรวจพบแล้วพบว่ามีศพชายถูกฆ่าแล้วฝังไว้ในป่าจริง
ชาวบ้านพอรู้ข่าวว่าพบศพจริงนะคะ
ชาวบ้านตกใจมากบอกว่าก่อนจะพบศพเนี่ย
เห็นเหมือนผู้ชายเดินไปเดินมาอยู่บริเวณดังกล่าวด้วย
ทำให้ล่าสุดในวันนี้เองญาติญาติเขาก็ไปดูแล้วนะครับ

เพราะหายตัวไปตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ช่วงค่ำๆขณะไปทานอาหาร

ศพที่พบนั้นคือร่างของเสียตุ้มนักธุรกิจคาซิโน

หลังจากที่หายตัวไปนานกว่า สิบ วันครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรีนะครับ
ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ของกัมพูชา
เพื่อติดตามลงไปที่พื้นที่ครับ
ข้ามแดนจากด่านบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี

พบร่างของนายสมนึกจรูนจิรเสถียรหรือว่าเสียตุ้ม

แล้วก็เป็นหุ้นส่วนกาซิโนฟรามิงโก้ในกัมพูชาด้วย
หลังจากที่ถูกอุ้มหายไปตั้งแต่คืนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จากการสอบถามชาวกัมพูชาที่พบศพของเสียตุ้มนั้นบอกว่า
ระหว่างที่เดินเข้าไปเก็บผักเห็นเสียมและกางเกงถูกวางทิ้งเอาไว้
รวมทั้งมีร่องรอยขุดดินนะครับ จึงนำเสียมไปเขี่ยดู
พบว่าเป็นรองเท้าแล้วขาของคนก็ปรากฏขึ้นมาด้วยครับ
จุดที่พบศพนั้นอยู่ห่างจากจุดผ่านแดนบ้านผักกาดประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร

ในไร่มันสำปะหลังที่ถูกเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว

มีทั้งทหารจากกระทรวงกลาโหมและเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขของกัมพูชา
ดำเนินการขุดศพขึ้นมาจากหลุมครับที่มีความลึกไม่มากนัก
ก้นหลุมเนี่ยพบศพในสภาพที่ขึ้นอืดแล้วนะครับ
ฝังอยู่ในลักษณะนอนคว่ำหน้าศพใส่เสื้อยืดกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ
ซึ่งญาติที่ไปดูการขุดในวันนี้ก็ยืนยันว่านี่แหละคือร่างของเสียตุ้มครับ
ขณะที่การชนะสูตรศพนั้นเบื้องต้นพบว่าบริเวณแผ่นหลัง
มีรูลักษณะคล้ายถูกยิง สองถึงสาม แห่ง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาก็ย้ายศพไปที่วัดโอสกรอม
อำเภอสารกราวจังหวัดไพลินนะครับ
เพื่อผ่ากระสุนที่ฝังอยู่บริเวณต้นคอและไหล่ออก
เนื่องจากเกรงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหลักฐาน
และเพื่อใช้ยืนยันกับญาติด้วยครับ
ส่วนพี่ชายและน้องสาวของผู้ตายนั้นติดต่อประสานงานขอรับศพ
และนำหลักฐานไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรโป่งน้ำร้อน
จากนั้นได้ส่งศพไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ก่อนจะนำร่างไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่จังหวัดชนบุรีต่อไปครับ